คดีถุงดำของอดีตภูมิกับโจ้

เนื่องจากเป็นตำรวจก็ต้องขึ้นศาลนี้นะครับ

ผู้ต้องหาที่ถูกจับในคดียาเสพติด

คือทางอดีตภูมิกับโจ้เอง

ด้วยการบอกว่าการคลุมถุงดำ
ในวันนั้นเนี่ยที่ใช้เวลาคลุม

ตามคำสำนวนสำนวนคำให้การในชั้นศาล

การแก้ต่างอะไรกันเนี่ยสู้คดีเนี่ย

ใช้เวลาคลุมเจ็ดนาทีแบบคุมเข้าคุมออก

ต้องการบีบข้อมูลเรื่องยาเสพติด
บีบบังคับเพื่อให้ผู้เสียหายพูด

คลุมสี่นาทีแบบไม่เปิดเลยเนี่ย

แต่สุดท้ายวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
สารมีคำพิพากษาแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ

อัตราโทษสูงสุดของหนึ่งในข้อหา

คือฆ่าโดยทารุณนะ

ที่เหลือเป็นเรื่องปฏิบัติหน้าที่โดยมิ
ชอบหรืออะไรยังไงก็ว่ากันไป นี่นะฮะวันนี้ศาลมีคำพิพากษาว่า ค่ะ
ทั้งหมด มีความผิดตามฟ้องพิพากษาประหารชีวิต เว้นคนเดียว
คือจำเลยที่หกของคดีนะฮะจำเลยที่หกของคดีเนี่ย
เนื่องจากในภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยจะเห็นชัดว่าแค่เดินเข้ามา
ค่ะ แล้วก็เดินออกแต่ก็ถือว่าตอนนั้นก็ทำไมไม่ห้าม
อะไรประมาณอย่างนั้น ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่คนนี้ เพราะฉะนั้นคนนี้ก็
จะโดนจำคุกห้าปีสี่เดือนดาบตำรวจสุภากรนิ่มชื่น
ส่วนพันตำรวจเอกทิติสันหรือว่าอดีตภูมิกับโจ้เนี่ยกับพวกคนอื่นเนี่ย
โดนโทษสูงสุดประหารชีวิตนะครับแต่ ลดโทษหนึ่งในสาม
เหลือจำคุกตลอดชีวิต เนื่องจากศาลเห็นว่าจำเลยมีการเยียวยา ค่ะ
ชดใช้เยียวยาให้กับทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตโดยการจ่ายเงินช่วยเหลือค่างานศพ
มอบเงินค่าเสียหายให้กับพ่อกับแม่ของผู้ตายคนละสามแสนบาทรวมหกแสนบาท
มีช่วงการอ่านคำพิพากษาซึ่งสารอ่านคำพิพากษาผ่านระบบ
ผู้สื่อข่าวสังเกตเห็นอดีตภูมิกับโจ้พร้อมกับพวกในชุดนักโทษเนี่ย
มีสีหน้าที่ก็ไม่ถึงขั้นเครียดอะไรขนาดนั้น

แต่ช่วงแรกก่อนที่ศาลจะเริ่มอ่านคำพิพากษา
อดีตภูมิกับโจ้ได้ขออนุญาตศาลผ่านไมโครโฟน
บอกว่าอยากจะขอพูดอะไรสักหน่อยสั้น

โดยให้เหตุผลว่าได้รับคำแถลงการปิดคดีจากทนายความแล้ว
จำนวนสี่ร้อยห้าสิบสี่หน้ากระดาษ
ดังนั้นหากจะพูดอะไรตอนนี้เนี่ย

ก่อนที่ภูมิกับโจ้อดีตภูมิกับโจ้
จะพูดออกมาสั้นก็เลยใช้จังหวัดตรงนั้น

เนื่องจากทนายความไม่เคยเอาคำแถลงปิดคดีมาให้ผมอ่านเลย
จึงอยากจะใช้ช่วงเวลานี้ขอโทษกับสิ่งที่ทำลงไป

คุณพ่อของผู้ตายนะครับ

บอกว่าพอใจในคำตัดสินของศาลนะครับ
แม้จะไม่ใช่โทษสูงสุดถึงขั้นประหารชีวิต
แต่ครอบครัวก็ต่อสู้คดีมาตลอด
เกือบหนึ่งปีอย่างเต็มที่แล้ว
แม้ฝ่ายจำเลยจะอ้างว่าปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ได้ตั้งใจทำให้ถึงเสียชีวิตไม่ได้เจตนา
แต่ระหว่างที่ผู้พิพากษาอ่านพฤติการของจำเลยที่หนึ่งเนี่ย
ทำให้รับรู้ได้ว่าช่วงเวลานั้นลูกชายต้องทนทุกข์ทรมานอย่างมาก
เพราะโดนถุงพลาสติกคลุมหัวถึงเจ็ดชั้น
เช่นเดียวกับคุณแม่ของผู้ตายนะครับบอกว่ายังเสียใจกับการเสียชีวิตของลูกชาย
แล้วก็บอกว่าเมื่อได้ฟังสารอ่านพฤติการที่อดีตภูมิกับโจ้กับพวกทำต่อลูกชาย
ยิ่งรู้สึกสงสารลูกที่ต้องมาเจอเหตุการณ์แบบนี้จนเสียชีวิต
จับมัดแขนมัดขากุญแจใส่มือไม่พอใส่เท้า ผมว่าแม่
ทำไมเขาต้องทำให้ลูกแม่ถึงขั้นต้องเสียชีวิตอย่างเงี้ยแค่ ติดคุกตลอดชีวิตแม่ก็ ก็ยังยอม ใจคุณแม่อยากให้
ประหารไหมฮะ อยาก อยากให้เป็นไปตามกับลูกอะค่ะที่จริงดูคลิปแล้วไม่เห็นไม่ไม่คิดว่าจะถึงขนาดนี้พอ

ก็คือในส่วนของหกคนที่ไม่รวมกับดาบตำรวจสุภากร

มีการลดโทษหนึ่งในสามเหลือจำคุกตลอดชีวิต

ทางคุณพ่อคุณแม่ของผู้ตายบอกว่าไม่ขออุทธรณ์หรือว่าดีกานะฮะ
อันนี้ในส่วนของผู้ฟ้องนะญาติผู้เสียชีวิตนะ
ไม่ขออุทธรณ์หรือดีกาขอสู้แค่สารเดียว
แล้วก็อยากให้ฝ่ายจำเลยเนี่ยยอมจบตรงนี้สำหรับโทษตรงนี้นะ
แล้วก็ยอมจ่ายเงินชดใช้เยียวยาที่เรียกร้องไป
ที่ตกลงกันไว้คือหนึ่งล้านห้าแสนบาท
แต่ก็มีทนายเนี่ยบอกกับคุณพ่อคุณแม่ของผู้ที่เสียชีวิตว่า
จากคดีอาญาเนี่ยถ้าไปฟ้องแพ่งเนี่ย
สามารถเรียกร้องค่าเสียหายได้มากกว่าหนึ่งล้านห้าแสนบาทนะ

เพราะฉะนั้นเลยต้องขอปรึกษากับทางทนายแล้วก็ทางครอบครัวกันอีกทีหนึ่งก่อน
แต่ทางฝั่งจำเลยจะอุทธรณ์หรือไม่อย่างไรเดี๋ยวต้องรอฟังกันอีกทีนะฮะ